อุดรธานีครับมีเมียของหนึ่งในแรงงานไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอลเนี่ย
บอกว่าคือสามีเธอเนี่ยมีข่าวว่าโดนยิง
เป็นหนึ่งในคนที่โดนกลุ่มก่อเหตุเนี่ยนะฮะกลุ่มก่อการร้ายเนี่ย
บุกมายิงแล้วก็ตายหมู่หกศพ
หลังจากนั้นก็มาเข้าฝันเธอทุกคืนทุกคืนทุกคืน
บอกว่าพี่ยังไม่ตายนะพี่อยู่ตรงนี้นะ
เหมือนคงจะเป็นห่วงเมียหรือเปล่า
อืมคือเธอฝันถึงสามีว่าอย่างนั้น
แบบนั้นทุกคืนติดต่อกัน
ภาพเหตุการณ์ความเสียหายที่เกิดขึ้นที่อิสราเอลครับ
ล่าสุดครับ อีกหนึ่งครอบครัวของแรงงานไทย

หลังจากกลุ่มฮามาสบุกโจมตีภายในแคมป์คนงานไทย
ใช้ปืนยิงตายภายในห้องพักรวมหกศพ
หนึ่งในหกเนี่ยมีข้อมูลบอกว่าคือนายชัยรัตน์สุนาสาร
หรือว่าพี่ปูอายุ สามสิบเก้า ปี เป็นชาวอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรครับ
นอนเสียชีวิตหน้าประตูห้องพักรวมกับศพเพื่อนคนงาน
ทั้งหมดเนี่ยหกร่างด้วยกัน
วันนี้นักข่าวเดินทางไปที่บ้านของพี่ปูครับ
อยู่ในพื้นที่อำเภอน้ำสมที่อุดร
ไปเจอกับภรรยาของพี่ปู
เธอก็ยังโศกเศร้าเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
บอกว่าจริงเธออยู่กินกับสามีด้วยกัน
ไม่ได้มีลูกประมาณสักหกปีเสร็จ
หลังแต่งงานได้สักสามปีกว่าครับ
สามีตัดสินใจไปทำงานที่อิสราเอล
คือมีเวลาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันสักสามปีเสร็จ
หลังจากนั้นพี่ปูเขาก็ไปทำงานที่สวนอโวคาโดที่อิสราเอล

กะว่าเดี๋ยวพอทำงานครบสัญญามีเงิน
มีเงินมีทองเก็บเงินได้สักก้อนหนึ่ง
จะได้อยู่กินด้วยกันยามแก่ยามเท่า
ไม่ต้องทุกข์ยากลำบากยามแก่เท่า
ทุกเช้าทุกเย็นหลังเลิกงาน
พี่ปูจะวิดีโอคอลมาหาเธอทุกวันครับ ทีเนี้ยวันที่เกิดเหตุเนี่ยช่วงเที่ยง พี่ปูวิดีโอคอลมา ตอนนั้นกำลังนึ่งข้าวเหนียวกินมื้อเช้ากับเพื่อนๆก่อนจะออกไปทำงานแล้วจู่ๆสิ่งไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเพราะตอนที่กำลังคุย
วีดีโอคอลกันอยู่มันมีเสียงปืนดังขึ้นมา
เป็นระยะระยะพี่ปูเลยบอกว่า เธอเหตุการณ์มันไม่ค่อยดีแล้ว
แล้วสัญญาณโทรศัพท์ก็ถูกตัดไปครับ
เธอยังส่งแชทข้อความทักไปหาพี่ปูด้วยความตกใจเลย
ว่าพี่ระวังตัวด้วยนะทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยปกติแล้ว
นายจ้างจะแจ้งล่วงหน้าก่อน แต่ครั้งนี้ไม่มีการแจ้งอะไรเลยครับ
และหลังจากนั้นก็ติดต่อกันไม่ได้อีกดูข้อความนี้ฮะ
สุดท้ายที่พี่ปูชัยรัฐเนี่ยส่งข้อความมาให้กับเมียของพี่เขา
บอกว่าทุกทีนายจ้างจะแจ้ง อันนี้ไม่ได้แจ้งเขาคงไม่รู้
นี่นะฮะ อีกข้อความหนึ่งครับทีมงานลองดูภาพข้อความที่บอกว่า
คือยิงยังไม่ทันตั้งตัวเลยอะเป็นข้อความที่ส่งมาบอกว่าเออ
สถานการณ์เนี่ยแบบเนี้ยมันคักหลาย ยิง แบบว่าตั้งโตเลย อืม
ไม่ทันได้ตั้งตัวเลยอะเนาะ แล้วยิงมาเยอะมากอะถี่ๆเลยอะครับ
นี่เป็นแชทที่ได้คุยกัน นี่นะฮะ เธอก็ยังเป็นห่วง
แล้วอยากรู้ว่าเขาจะอยู่ในจุดที่ปลอดภัยหรือยัง
สถานการณ์มันจะสงบหรือยังเนี่ยหรือยังไง ติดต่อกันไม่ได้แล้ว
หลังจากนั้นตกค่ำพยายามติดต่อไปหาพี่ปูอีกครั้ง
แต่ติดต่อไม่ได้ครับตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไง
จนกระทั่งช่วงค่ำแปดตุลาคมจู่พี่ปูมาเข้าฝันเมีย
บอกว่าพี่ยังไม่ตายนะหลบอยู่กับเพื่อนคนไทยอยู่ในแคมป์
เธอก็คิดว่าเออพี่ก็คงยังปลอดภัยแหละนี่คือแปดตุลานะ
ถัดมาครับเที่ยงวันที่เก้า เก้าตุลาช่วงเที่ยงเที่ยงเพื่อนสามีโทรมาบอกว่า
พี่ปูกับเพื่อนคนไทยรวมหกคน ถูกยิงตายในห้องหลบภัยแล้ว อืม
ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอให้เจ้าหน้าที่เขามาเคลียร์เคลียร์ร่างอะไรต่างๆ ปรากฏว่า
หลังจากรู้ข่าวนั้นจากเพื่อนพี่ปูที่โทรมาบอกเนี่ยนะฮะ ตกค่ำวันที่เก้าตุลา
พี่ปูยังมาเข้าฝันอีกแล้วมาพูดประโยคเดิมว่าพี่ยังไม่ตาย
เธอก็เลยเริ่มไม่แน่ใจว่าตกลงแล้วตายหรือยังหรือยังไง
เริ่มลังเล เพราะตอนแรกใจก็ยังหวังว่าพี่เขายังปลอดภัยแหละยังรอดแหละ
แต่พอเพื่อนโทรมาบอกปั๊บจริงหรือเปล่าก็ยังไม่อยากจะเชื่อยังมีความหวังอยู่
แล้วก็เกิดอีกครั้งหนึ่งในคืนวันที่สิบตุลาเข้านอน
พี่ปูก็มาเข้าฝันมาบอกประโยคเดิมอีกว่าพี่ยังไม่ตายนะ
หลบอยู่กับเพื่อนคนไทยในแคมป์ จนเช้า สิบเอ็ด ตุลาทางการมาที่บ้าน
มาแจ้งข่าวยืนยันว่าสามีของเธอตายแล้วครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกที่ทางการมายืนยันกับเธอ
สิ่งที่ไม่อยากจะเชื่อไม่อยากให้เกิดขึ้นสุดท้ายมันเกิดขึ้นนะฮะ
หลังจากนั้นพอตกดึกครับ ปรากฏว่าพี่ปูมาเข้าฝันอีกรอบหนึ่งแล้วก็มาบอกเหมือนเดิมว่าพี่ยังไม่ตายพี่ยังอยู่ที่แคมป์คนงาน
กับเพื่อนที่เดิม เธอก็เลยคิดว่าสงสัยพี่เขาคงเป็นห่วงมากอะคงรักเมียและห่วงเมียมาก
วันนี้ก็เลยอยากจะจุดทูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทาง
บอกกล่าวดวงวิญญาณของพี่ปูว่าไปสู่พบภูมิที่ดีนะพี่นะ
ชาติหน้าถ้ามีจริงก็ขออย่าให้อายุสั้นได้เกิดมาเป็นคู่ครองกันครองรักกันอยู่ยาวๆนะพี่นะ
อยากให้วิญญาณของพี่เนี่ยได้ไปสู่พบภูมิที่ดี
อยากจะให้ทางการช่วยเหลือนำร่างของสามีเนี่ยกลับมาบ้านเกิดเพื่อมาบำเพ็ญกุศล
แต่ถ้านำกลับมาไม่ได้จริงอย่างน้อยเท่าอัฐิก็ยังดี
เพิ่นจ้ะเลาฮักหลายคือว่าล่ะ เพราะว่าป้าอิหยังเพิ่นไปเบิ่งให้ก็ว่า

แท้ละบ่แกก็บอกว่าชั่วแล้ว
นายจ้างทหารเก็บศพ
มาแล้ว อ๋ออันคือวันที่เท่าไหร่ครับ วันที่เก้า วันที่เก้าเหรอจ้ะคือจังแบบว่าขึ้น
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของภรรยาพี่ปูที่

ก็จริงใจก็คงจะคิดถึงสามีและไม่อยากให้

ก็เลยคิดว่าเออถ้าเป็นไปได้จริง